คุณผู้ชมครับเรามาดูเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมกันหน่อยนะครับ
เรายังคงติดตามแล้วก็เอาใจช่วยพี่น้องหลายจังหวัดนะฮะ
โดยเฉพาะที่จังหวัดนครราชศรีมาถึงแม้ฝนจะหยุดช่วงไปแล้ว
แต่ว่าน้ำท่วมก็ยังคงมีอยู่แล้วที่สำคัญเนี่ย
พายุลูกใหม่ก็จอดจะเข้าอีกไม่รู้จะไปซ้ำเติมให้เดือดร้อนมากขึ้นหรือเปล่านะครับ
ไปดูที่โคราชกันก่อนครับหลายพื้นที่เลยฮะ
ของจังหวัดนครราชศรีมาฝนก็ยังคงตกหนักนะฮะ
ทำให้เกิดมวลน้ำเนี่ยในลำน้ำสาขาจำนวนมาก
ไหลลงไปสู่ลำตะคองนะส่งผลให้น้ำล้นตลิ่งหลากเข้าไปท่วมชุมชนมิตรภาพซอยสี่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
โอ้โหมันก็ปิ่มขนาดนี้เลยนะจะถึงสะพานอยู่แล้วนะฮะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับแล้วก็ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาน้ำก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะฮะ
ก็ทำให้มวลน้ำได้เอ่อเข้าท่วมพื้นผิวการจราจรที่มันต่ำกว่าน้ำนะฮะ
จุดน้ำสูงเกือบครึ่งเมตรรถสัญจรลำบากครับ
รถเล็กนี่อันตรายทีเดียวนะฮะชาวบ้านต้องนำกระสอบทรายนี่ไปกั้น
อันไหนกั้นทันก็กั้นทันอันไหนกั้นไม่ทันน้ำก็เข้าบ้านไป
นะฮะบางส่วนก็ทะลักเข้าบ้านไปแล้วล่ะนะฮะ
รถจักรยานยนต์จอดไว้ปากซอยครับแล้วก็เดินเอาแทน
นี่ถ้าเกิดขับไปดับแน่ๆนะน้ำท่วมสูงเกรงว่ามันจะทำให้เครื่องยนต์นั้นพังเสียหายไป
ส่วนที่อำเภอปักธงชัยครับ แม้มวลน้ำส่วนใหญ่จะลดลงไปแล้วครับ
แต่ที่จะพาไปดูเนี่ยคือตลาดสด คุณผู้ชมดูเอาละกันฮะ
นี่ฮะชุมชนแถวตลาดสดร้านค้าเนี่ยคือจริงจริงแล้วตอนนี้ตามตลาดเองร้านค้าก็มีมีบางร้านที่เขาเปิดแล้วนะครับ
นะแต่ว่าชุมชนรอบรอบที่เห็นในภาพเนี่ยโอ้โหทั้งชุมชนชัยมงคลเนี่ย
อันนี้หมู่สิบสี่นะฮะตำบลเมืองปักน้ำท่วมสูงเมตรกว่า นะฮะ
เนี่ยฮะเอวแล้วนะครับนะฮะบ้านจมน้ำไปสองร้อยหลังคาเรือนครับ
นะฮะต้องตัดไฟอยู่กันอย่างมืดสนิทน้ำก็ท่วมครับ
ครอบครัวอบพยพไปอยู่ชั้นสองของบ้านนะ
ครอบครัวเองต้องอบพยพไปอยู่สาราชั่วคราวที่ทำเอาไว้ในพื้นที่ที่ไม่ถูกน้ำท่วม
ต้องบอกว่าทำไมเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าชุมชนแห่งเนี้ยเนี่ย
ชนชัยมงคลเนี่ยมันเป็นชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ต่ำนะฮะ
พอพื้นที่มันต่ำกว่าระดับน้ำเนี่ยเวลาน้ำท่วมมวลน้ำไหลไปสมทบ
มันเอ่อมันก็ต้องไหลไปที่ต่ำสูงไปหาต่ำมันก็ไปออกันอยู่ในชุมชนเนี่ยครับ
นะฮะแล้วก็การระบายน้ำมันช้ามาก แล้วก็มีถนนเขาเรียกว่าถนนสืบสิริหรือว่าสามศูนย์สี่เดิมเนี่ย
มันขวางทางน้ำน้ำก็ระบายออกไม่ได้ทำให้น้ำท่วมขังนาน
ชาวบ้านก็เลยขอให้นำเครื่องสูบน้ำไปสูบน้ำข้ามถนนให้หน่อย
เพื่อเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่ถ้าไม่สูบมันคงระบายออกไปไม่ทัน
และต้องใช้เวลาอีกหลายวันนะครับ พื้นที่ต่อเนื่องกันกับโคราชเอง
ข้ามไปอยู่ฝั่งสาแก้วนะหลังน้ำท่วมมาสามวัน
ในตลาดเทศบาลเมืองอรัญญประเทศเนี่ยลดลงแล้วตั้งแต่เมื่อวาน
นะจนน้ำเนี่ยเหลือแค่บนถนนเนี่ยฮะนิดหน่อยนะครับ
สักสิบถึงสิบห้าเซนรถสัญจรผ่านได้ร้านค้าเปิดขายของบ้างแล้ว
แล้วก็ตอนนี้กำลังเร่งทำความสะอาดอยู่แต่มันก็สร้างความเสียหายให้กับด้านเศรษฐกิจเนี่ย
หลายสิบล้านบาท ส่วนพื้นที่ตำบลท่าข้ามนะฮะ
หมู่บ้านติดกับชายแดนเองก็มีน้ำท่วมขัง
บางจุดก็ห้าสิบถึงแปดสิบเซนนะฮะ
ตอนนี้ก็นำสิ่งของไปมอบให้กับผู้ที่ประสบภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นนะครับ